มาแต่เช้าเลยบ่ฝน ของก็แฮ่งหลายๆเต็มฮ้านอยู่
สิย้ายของจังใด โตกันน้อยส่ำนี้ มีไผมาสมัคร
ยายของซอยเนี่ยค่ะ ของหลาย ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
สาธุพญาแถน ฝนที่ตกอยู่ตอนนี้และรวมกับอิทธิพลจากพายุโนรู
ทำให้ชาวอุบลราชธานีจะต้องลำบากไปกว่านี้เลยนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้มันใกล้ตัวเข้ามาจริงค่ะ
ยิ่งเพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะอุบลราชธานีเขาเริ่มอพยพไปแล้วนะคะ
บางคนย้ายขึ้นมาอยู่ริมถนนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพอากาศตรวจสอบทุกวันค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวนี่แหละเอาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมเลยละกันนะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ฝนเกิดขึ้นที่ไหนเน้นนะคะเน้นไหม
จุดสีส้มแดงตรงนี้นะคะจะเป็นแถวทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
จุดนี้ลากยาวมาตั้งแต่กาญจนบุรีค่ะลงมาราชบุรี
ติดติ่งไปที่แถวภาคกลางแถวสุพรรณบุรี
และถึงกรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็ลากยาวจนถึงภาคใต้ตอนกลางนะคะ
นครศรีธรรมราชเลยเช้านี้เริ่มมีฝนแล้วนะคะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนดูตัวเดิมก่อน
ตัวดีตัวเดิมเนี่ยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยร่องฝนค่ะ
ลมหนาวก็ยังคงทำหน้าที่ต่อเนื่องทำให้ร่องฝนถูกกดต่ำลงมา
และเห็นตัวแอลตรงนู้นไหมคะนั่นคือหย่อมฝน
่อมฝนอยู่ช่วงรอยต่อภาคอีสานและภาคกลาง
ทำให้ภาคกลางจนถึงภาคอีสานตอนล่างรวมถึงภาคเหนือด้วย
ช่วงนี้ยังคงมีฝนหนักนะคะแม้ว่าพายุโนรูจะไม่เข้าเราก็มีฝนแล้ว
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะยังคงทำงานต่อเนื่อง
แต่ว่าช่วงนี้กำลังปานกลางนะคะก็เลยไม่ได้สามารถทำให้เกิดฝนอะไรมากนัก
แล้วก็ไม่สามารถดันร่องฝนให้กลับขึ้นไปด้วย
แต่จุดนี้ทำให้ภาคใต้เกิดฝน
ส่วนฝนวันนี้เอาเป็นว่าวันนี้ฟ้าอึมครึมตลอดทั้งวัน
เช้าจนถึงบ่ายค่ะพื้นที่ทุกพื้นที่เลยในประเทศไทย
ฝนตกเบาและหนักสลับกันไปและจะเห็นว่าช่วงเช้าเช้ามีฝนในทะเลเห็นไหมคะ
ทะเลอ่าวไทยตรงนั้นที่สีเหลืองเขียวน่ะนั่นแหละมีฝนแล้วแล้วเขาจะพัดขึ้นฝั่งนะคะ
หลังจากนั้นจริงจังช่วงไหนฝนมาจริงจังช่วงบ่ายเป็นต้นไปค่ะ
คือนี่ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
และเห็นจุดตรงนั้นนะคะจุดสีสีแดงนั่นแถวเพชรชบุรี
แล้วก็ลากยาวจนมาถึงสุราธานีและประจวบคีริขัน

ช่วงบ่ายเย็นนะฝนจะตกหนัก
และจะตกลากยาวไปจนถึงช่วงเช้าเลย

ส่วนคลื่นช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะ

จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ สองถึงสาม เมตรเรือเล็ก

มาดูมาดูมาติดตามการเดินทางของพายุโนรูกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์สร้างความเสียหายไปเรียบร้อยแล้ว
เขาเดินทางมาต่อค่ะลักษณะการเดินทางของเขาจะเป็นเส้นตรงนะคะ

จะขึ้นฝั่งที่เมืองดานังประเทศเวียดนามช่วงวันพุธ

พอขึ้นฝั่งช่วงนี้เขาเป็นไต้ฝุ่นนะ
อธิบายแบบนี้ก่อนเวลาที่พายุขึ้นฝั่ง
เขาจะเกิดการสลายตัวกำลังเขาจะลดลง
หลังจากที่เขาขึ้นที่ดานังแล้ว
เขาน่าจะลดกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ทีนี้ค่ะเขาก็ยังส่งผลทำให้เกิดฝนได้อยู่ดีนะคะ
กระจายตัวสลายตัวสลายออกมาเป็นอะไร
ออกมาเป็นฝนเข้าสู่พื้นที่
ภาคอีสานตอนล่างอุบลราชธานีรับไปก่อนเลยนะคะ
ศรีสะเกดอำนาจเจริญ
และหลังจากนั้นการเดินทางเขานะคะเข้าสู่ประเทศไทย
การเดินทางของเขาจะมาเส้นตรงและจะค่อยขยับขึ้นไป
ขยับขึ้นไปเรื่อยพาดผ่านภาคเหนือแล้วออกที่เมียนมาค่ะ
นี่คือลักษณะการเดินทางของพายุโนรู
เพราะฉะนั้นจุดไหนที่เขาเดินทางผ่านและจุดที่อยู่รอบ

ฝนตกหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและลากยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม
เตรียมรับมือให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนและภาครัฐ
ต้องทำงานสอดประสานกันให้ดี